แต่ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่โรงพักราชบุรี

นี่ตำรวจเขาก็คุมเกมอยู่ คนแรกที่เห็นที่ที่ฉันมองเห็นคือตำรวจเลยนะ
คือตำรวจคุมเกมอยู่นะแต่ว่ากลุ่มคนที่มาทำร้ายร่างกายกันมันเยอะ โอ้มารุมมาตุ้มกันเลยอะ
นี่อยู่ที่โรงพักนะครับ
คลิปนี้เขาถูกโพสต์ลงในโซเชียลค่ะ ก็เลยเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันว่า
ทำไมกลุ่มผู้ก่อเหตุเขาไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยเหรอลงมือทำร้ายคู่อริกันต่อหน้าตำรวจเลยอย่างนี้นะ
พันตำรวจเอกสุธิพงศ์พงประภาอำไพผู้กำกับการสภบ้านโป่งเขาก็เลยเปิดเผยให้ฟังค่ะ
บอกว่าต้นเหตุของการทะเลาะวิวาทเนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาของคืนวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
นางสาววรรณภาอายุ สามสิบเอ็ด ปี ก็ไปเที่ยวสถานบันเทิงในอำเภอบ้านโป่งพร้อมแฟนหนุ่มกับกลุ่มเพื่อนรวมแล้วกว่า สิบ คน
ทีนี้ก็นั่งดื่มกินกันอยู่แฟนนุ่มเนี่ยไปมีปากเสียงกับเพื่อนชายที่รู้จักกันเพราะ เข้าใจว่าจะมาจีบ ครับ อ่าฮะ
ทีนี้พอเริ่มทะเลาะกันเริ่มใช้ความรุนแรงกาดของทางร้านเขาก็เลยเข้ามาระงับเหตุค่ะ
ทำร้ายร่างกายกันทำให้ตัวนางสาววรรณภาเนี่ยถูกลุกหลงบาดเจ็บ
เลือดออกที่หนกแก้มข้างซ้าย
ทีนี้พอมีคนเจ็บเกิดขึ้นก็เลยมาแจ้งความ
นางสาววรรณภากับกลุ่มเพื่อนเนี่ยเดินทางมาที่สภ.บ้านโป่ง
แจ้งความเอาผิดฐานทำร้ายร่างกาย
ส่วนกาดของทางร้านเองคือนายศักดาและนายอนุรักษ์
ก็เดินทางมาแจ้งความเหมือนกันแต่กาดคนที่มีเรื่องคือนาย ยุ้ย ครับ
ไม่ได้เดินทางมาด้วยนะคะกาดสองคนที่มาแจ้งความ

คือเหมือนเกิดจากเรื่องราวการทะเลาะกันในกลุ่ม
คิดว่าเพื่อนอีกคนจะมาจีบแฟนกูหรือเปล่า

แต่สุดท้ายก็เลยเปลี่ยนคู่อริ
จากกลุ่มผู้ชายที่มาเที่ยวเนี่ย

ทีนี้ระหว่างที่คู่กรณีทั้งสองฝ่ายก็นั่งรอกันอยู่เนี่ยเนี่ย
ริมทะเบียงระเบียงทางเดินของโรงพัก
กลุ่มเพื่อนนางสาววรรณภาที่เข้ามาสมทบทีหลังเข้าใจผิด
คิดว่ากาดที่มาเนี่ยเป็นคนที่มาทำร้ายร่างกายไง
ประกอบกับก็มึนเมาดื่มกันมาใช่ไหม

เข้ารุมทำร้ายกาดสองคนน่ะ

ทีนี้ทาง ที่กาดสองคนมาให้ปากคำ
คือเขามาแจ้งความเพราะว่าเขาก็มีเกิดความเสียหาย
มีการทะเลาะวิวาดกันในร้านอะไรอย่างนี้นะ
ต่อมาพนักงานสอบสวนเขาก็เรียกผู้ก่อเหตุทั้งหมด แปด คน
ก็คือทำร้ายร่างกายจนเป็นอันตรายแก่กายและจิตใจ
ซึ่งผู้ก่อเหตุทั้งหมดก็ยอมรับผิดแหละค่ะ
นี่แหละมืนเมาแล้วสติก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์นะ
แต่ทางกาดเขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจมั้ง

แล้วก็ที่ทำให้นางสาววรรณภาบาดเจ็บตรงหนกแก้ม
เพราะว่าอาจจะเป็นแหวนของกาดที่มันไปเกี่ยว
มันเป็นจังหวะ หรือจะเป็นขอบแว่นตาของนางสาววรภาเนี่ยที่มันไปบาดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ทีนี้ก็ต้องเรียกมาสอบปากคำหมดแหละนะครับ
คือไปเที่ยวไปดื่มไม่ตีกันได้ไหมคะ